อันนี้ค่ะเป็นความแค้นแค้นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินที่บอกว่าเท่าแค้นเนี่ยคุณตาอายุแปดสิบสามแล้วนะ คือมีปัญหากันกับคู่เขยศาลตัดสินละศาลตัดสินให้ฝั่งนั้นชนะแต่ตา มั่นใจว่าไม่ได้ที่เนี่ยของฉัน แล้วฝั่งนั้นน่ะดันเอารถมาถมดินอีกยิ่งแค้นใหญ่ค่ะแล้วเหตุการณเอออ๋ออีกแล้วก็เลยแค้น เออเออเออ ฮะ์นี้ตาก่อเหตุเอาปืนไปยิงเหตุการณ์นี้มีคน
แต่พฤติกรรมตาไม่หวานเลยค่ะเห็นไหมว่ามีผู้หญิงก็คอยยื้อยุดอยู่ค่ะผู้หญิงคนนึงเนี่ยที่พยายามตามคุณตาไปนี่อยู่ซอยอัชริยประดิษฐ์หนึ่งที่บางกรวยนะคะที่เอ่อนนทบุรีที่เนี่ยค่ะคุณตาเนี่ยคือดึงมือของคุณตาให้กลับมาที่บ้านแล้วตาก็แบบสะบัดมือนีตาหวานหน้าแกรมทองอายุ๘๓ปีแล้วในมือน่ะถื

อยู่แล้วเรื่องที่ดินคือเป็นที่ดินอยู่ติดกันแล้วเป็นปัญหาถึงขั้นฟ้องร้องทีนี้ศาล ก็ตัดสินมาตัดสินให้ฝั่งตานรงค์ชนะตาหวานก็แค้นใจเพราะว่าตาหวานมั่นใจเหลือเกินว่าไอ้ที่ดินตรงเนี้ยมันคือที่ดินของฉัน ก่อนจะเกิดเหตุนะ มีการจ้างรถหกล้อฝ่ายไหนจ้างอะก็ฝั่งอืม คนตายคนเจ็บอะ

ว่าตาหวานรับสารภาพไหมตาหวานก็รับสารภาพแหละส่วนเรื่องของการจะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอันนี้เดี๋ยวต้องประเมินดูอีกทีนึงเพราะว่าผู้ก่อเหตุอายุเยอะแล้วแปดสิบสามปีแล้วนะคะ ครับ